ช่างในอดีตได้พยายามถ่ายทอดลักษณะที่ประทับของพระอมิตภพุทธะในสวรรค์ตามที่กล่าวไว้ในสุขาวดีสูตรของฝ่ายมหาย
ดังเช่นการปิดกระจกบนเพดานวิหารทำให้เกิดแสงระยิบระยับเหมือนแสงดาวกระพริบบนท้องฟ้าให้เห็นเป็นสีเงินดังแสงจันทร์วันเพ็ญและให้มีสีทองสะท้อนเช่นเมฆในเวลาเช้า
องค์พระพุทธปฏิมาซึ่งปิดทองทั้งองค์เมื่อประทับในโบสถ์ที่มีแสงสลัวแสงสะท้อนของทองคำกับเปลวเทียนจะทำให้เกิดฉับพลันรังสีรอบพระวรกายทำให้บรรยากาศในวิหารหรือในโบสถ์นั้นมีความน่าเลื่อมใสศรัทธา ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน